คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวฮอตไม่แพ้กันสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์
คือปุ๊กลุ๊กเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมทริป
อย่างที่รู้กันดีแหละว่าเธอเป็นน้องรักของพี่อ้ำนะคะ

แฟชั่นชุดว่ายน้ำของเธอเนี่ยก็ไฟลุกสุดพลังเหมือนกันนะคุณ

ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็มีโอกาสไปเจอตัวสาวปุ๊กลุ๊กที่งานหนึ่ง

รีบคว้าตัวมาเล่าให้ฟังถึงความแซ่บของทริปนี้กันสักหน่อย
พร้อมกับให้เธอยืนยันเรื่องหัวใจของพี่อ้ำกับหนุ่มกัญชลัดหน่อยสิ
ว่าเออเป็นพี่น้องกันเป็นอะไรกันยังไงกัน

บิกินี่พี่อ้ำแซ่บเวอร์

คือไปเที่ยวกันเนี่ยถ่ายรูปเหมือนประกวดการแข่งขันถ่ายภาพเลยนะคะ

หันกลับมาอีกทีไปมุมไหนมาไปดูดูมุมไหนมุมไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบสมมุติว่ามุมนี้เราสวยก็จะเดินมาบอกเฮ้ย

คือทุกคนจะมีมุมของกันและกันคือครบทุกมุม
อ้ำว่าแซ่บแล้วของปุ๊กลุ๊กก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ

คือโดนบ่นมาทุกปีนะเอาจริงว่าแบบ
ทำไมแบบมิดชิดมากเลย
หนูก็แบบหนูยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้
ปีนี้ก็แบบเปิดบ้างแต่ว่าก็มุมไกลหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มาถามทริปนี้ดีกว่ามีการชะลัดไปด้วย
กัญชลัดนี่แหละคนบอกว่าเป็นแฟนพี่อ้ำ

แทนที่จะมาดูบิกินี่ปุ๊กลุ๊กนะ

กันแบบว่ามากับอ้ำอะไรอย่างนี้จริงไม่มีอะไรค่ะ
พี่กันเหมือนเป็นพี่เป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องในกลุ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วช่วงหลังพี่อ้ำก็ไปฟิตเน็ตบ่อย
ก็หาคนแบบไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยงัดเอาคำตอบอะไรก็ไม่ได้จากน้องคนนี้หรอกค่ะ

แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่ากันเนี่ยนะแย่งซีนปุ๊กลุกมาก

แล้วก็ดูว่าคุณอ้ำเขาแอคท่ายังไงอยู่ข้างคุณกันด้วยนะ

ตัวหลอกหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ